ทุกท่านนะครับ ผมก็จำเป็นต้องออกมาชี้แจงนะครับ
ในเรื่องความรับผิดชอบในเรื่องของการตัดสินใจ
ในเรื่องการใช้อำนาจ หรือการใช้จ่าย
นะผมคิดว่าข้อที่จริงมีอยู่แล้วนะครับผมก็จะตอบเท่าที่ผมควรจะตอบนะไม่อยาก
ไปต่อความยาวสาวความยืด
เพราะผมก็ไม่ใช่นักโต้วาทีเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ผมเรียนว่าการบริหารจัดการดูแลเรื่องเศรษฐกิจ
ส่วนทั้งภาคเอกชนธุรกิจคนมีรายได้น้อย
อะไรก็แล้วแต่เรารู้นะครับว่าเดือดร้อน
ถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว

เอาคนที่มีส่วนร่วมในประเทศไทยมาหารือร่วมกันด้วย
ไม่ใช่ผมมีอำนาจสั่งทั้งหมดอยู่ดีผมจะไปสั่งได้ไง
ผมไม่ใช่หมอนี่ครับ แต่ผมฟังหมอฟังผู้มีประสบการณ์
ฟังกระทรวงที่มีส่วนร่วมนะครับ
แพทย์อาวุโส แพทยสภา นะครับ ทุกคนเขาเป็นคณะทำงานทั้งหมดนะครับ
ผมก็ต้องนำข้อมูลทุกอันทุกประการมาดูในเรื่องทั้งมาตรการ
ในเรื่องของควบคุมการแพร่ระบาดป้องกันการแพร่กระจายการรักษา
ตลอดไปถึงการทำให้ได้รับวัคซีน โดยเร็วที่สุด
ผมไม่ได้ต้องการให้ได้ช้าอยู่แล้ว
แต่ลองฟังเดี๋ยวลองฟังท่านรองรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีจะพูดต่อไปนะครับ
สถานการณ์โลกนั้นเราถือว่าเราทำได้ดีกว่าอีกหลายประเทศนะครับ
คราวนี้เราก็ยังคงเผชิญความเดือดร้อนกันอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำให้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
อาจจะมากเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
สถานการณ์การฉีดวัคซีนนั้น

เพราะเป็นวัคซีนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่เขาเรียกว่า ภาวะฉุกเฉิน

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมชื่นชมนะครับ

การทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยของบุคลากรทางการแพทย์
บริการอะไรต่างทั้งหมดนะครับเจ้าที่ทุกภาคส่วน
ที่ช่วยกันเสียสละความสะดวกสบายส่วนตัว

และประชนที่ยอมสวมหน้ากากอนามัย
หมั่นล้างมือเว้นระยะห่างนะครับ

ผมคิดว่านะ ยังไงก็เราจะปลอดภัยตัวเอง

มีส่งผลกระทบไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว

ไม่มากนักไม่ขยายไปกว้างมากนัก
มีเกิดเหตุควบคุมตรวจสอบติดตาม
อะไรต่างเราก็ควบคุมได้เป็นระยะมา

ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็แก้กันไป

สิบเจ็ด ล้าน เพราะฉะนั้นในเรื่องการท่องเที่ยว
รายได้ที่ท่านบอกกันลดลงลดลงตรงโน้นตรงนี้
เราพึ่งการท่องเที่ยวกับการ ส่งออก

ปรับปรุงพืชทางการเกษตรให้มีราคาสูงขึ้น
ผมพูดถึงด้านเศรษฐกิจในภาพรวมห้าภาคนะครับ

รัฐบาลไม่ได้นั่งนอนเฉยท่านว่านะ

ประเทศเหล่านี้เศรษฐกิจถดถอย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ประเทศไทยถดถอย หกจุดหกเปอร์เซ็นต์
ประเทศไทยถือเป็นห้าประเทศที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าประเทศได้มากที่สุด

เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเมื่อเราเจอโรคระบาดนี่
ทำให้การท่องเที่ยวมันลดลงรายได้เราลดลงแน่นอน
ภาษีก็ลดลงต่างมันลดลงหมดนะครับ
นี่คือข้อที่จริงที่รัฐบาลนี้จะต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้ได้
ซึ่งอยู่ในแผนงานดำเนินการมาหลายอย่างแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันเรื่องที่มันเป็นปัญหาเป็นความขัดแย้งมาตลอด

แล้วผมก็เป็นกังวลว่าไอ้การพูดในเรื่องวัคซีนเนี่ยมากเข้าเนี่ย

ในการที่ เขาจะส่งมาหรือไม่ส่งมา
เพราะไม่อยากให้วัคซีนเป็นปัญหาทางการเมือง

ระมัดระวังนะครับรับผิดชอบด้วยนะครับ

ถ้ามีปัญหาจำคำพูดท่านไว้ด้วยรับผิดชอบ
ผมไม่ไม่ไม่ไป ฆ่าโทษอะไรหรอก

ในเรื่องของเรานั้นเราก็ปิดประเทศเร็ว

ผ่านระยะที่หนึ่งมาได้อย่าง สวยงาม

พวกผมไม่ได้ทำงานเช้าชามเย็นชาม
นะไม่ทำงาน บนจอโทรศัพท์หรือข้อมูลต่าง

บุคลากรทางการแพทย์พูด
ประชาชนพูดนะ จะเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปเหล่านี้มันก็เดี๋ยวท่าน เอ่อ
รองนายกรัฐมนตรีคงจะพูดให้ฟังนะครับ ผมก็รับฟังมาจาก ทุกทีมนะครับ
เกี่ยวข้องทั้งภาคธุรกิจเอกชนต่างอะไรที่มันจะทำให้เกิดความช้าเชื่องช้า
อะไรที่จะทำให้เกิดปัญหาผมขอร้องนะครับอย่าพูดอีกเลยในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ตามที่ท่านประธานได้กรุณากล่าวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ผมตอบท่านด้วยความสบายใจนะเพราะผมถือว่าผมก็ทำดีที่สุดอะ
มันอาจจะไม่ดีที่สุดในสายตาท่านแต่ผมดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้
ผมอาจจะทำได้ดีกว่านี้อีก ถ้าสถานการณ์บางอย่างมันมันดีกว่านี้
นะไม่ต้องเป็นภาระเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องต่างมากมายข้างนอก
นะจนทำงานบางงานเนี่ยแทบจะมีปัญหานะไม่มีเวลาทำอะนะ
เรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในเวลานี้โดยเฉพาะยิ่งในช่วงโควิด
นะครับก็ บอกไปให้รับทราบนะครับ การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อ
ไวรัสตัวใหม่นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
นะ แล้ววันนี้ได้มีการคิดค้นพัฒนามาแล้ว
หลายประเทศมีผู้ติดเชื้อหลักสิบล้านคน นะติดเชื้อทั่วโลกหลายล้านคน
นะรอบบ้านเราก็หลายหมื่นคน นะรัฐบาลไม่เคยไม่เคยชักช้าหรอกครับ
คือไม่ใช่ทำงานปั๊บแล้วสั่งปุ๊บแล้วออกปุ๊บวันนี้มันไม่ได้หรอก
การเจรจาการพูดคุยการลงนามสัญญาอะไรต่างมันก็ต้องทยอยมา
ถ้าไม่ทำแบบนี้ไอ้ที่เซ็นมามันก็ไม่ได้เซ็นอยู่ดี
มันไม่ทำเมื่อวานนี้แล้วมาเซ็นวันนี้เมื่อไหร่ มันต้องเจรจามาต่อเนื่องนะครับ
เราได้เริ่มตั้งแต่แรกแรกแล้วที่มีการหารือในสบคมาแล้วนะครับ
กลับเรียนเพื่อทราบพูดแต่มันง่ายนะลองไปทำดูเองก็จะรู้มันเป็นยังไง
นะพูดแต่มันมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ดูเร็วอะนะ
ดูดีดูเก่ง นะไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับ
เราต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบในการเลือกวัคซีนที่ปลอดภัยเหมาะสมประเทศไทย นะครับ
ในส่วนของ ประเทศต่างๆที่รับการฉีดไปแล้ว
ทราบความเป็นไปเป็นมานะครับ วันนี้เราก็พยายามทำอย่างเต็มที่
แผนการกระจายวัคซีนดำเนินการอยู่นะครับก็คงจะมีหลายระลอกด้วยกัน
เราโชคดีที่เรามีการผลิตในประเทศ เราก็อาจจะได้พิเศษตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้มานะครับ ผมไม่ไปก้าวล่วงอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วก็จะบอกว่าไม่เคยผลิตมีวัคซีนตั้งหลายตัวที่ทำอยู่ที่นี่นะครับ
อันนี้เป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่เข้ามาเราก็จำเป็นต้องดำเนินการนะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ วันนี้ ผมไม่รับข้อมูลนะครับ
ผมก็ต้องฟังทุกคนฟังคนด้วยฟังประชาชนด้วย
คนไทยนะครับพร้อมฉีดวัคซีนเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่อยากฉีดประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ลังเลอยู่อีกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านอยู่กลุ่มไหนเหมือนกันนะ
น่าจะอยู่กลุ่มลังเลหรือไม่ยอมไม่ฉีดก็ไม่รู้เหมือนกัน

ผลสำรวจระดับเจ็ดมี ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คืออยากฉีดมากที่สุดนะ
ระดับหกมี เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ระดับห้ามี สิบสองเปอร์เซ็นต์
นี่คือกลุ่มนี้ เจ็ดหกห้า เนี่ย ห้าสิบแปดจุดห้า
คือครึ่งหนึ่งของคนในประเทศ

อยากฉีดพี่หยุดอยากฉีดนะ
ฉีดดีไม่ฉีดดีรอด้วยเพื่อนฉีดไปก่อน

ไอ้นี่ไม่ค่อยอยากจะอยากจะฉีดวัคซีนเป็น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
นี่คือสัดส่วนของที่ถามคนไทยในเวลานี้
เขาคงจะรอแล้วครับเมื่อวัคซีนเข้ามาแล้วฉีด
เข็มแรกล็อตแรกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

แล้วเราก็จะต้องจัดหาวัคซีนให้เพิ่มมากขึ้น
วันนี้วัคซีนก็มาผลิตจากหลายบริษัทหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
ผมคิดว่าในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันแกว่งอย่างเงี้ยราคา นะ

แต่เมื่อสักระยะหนึ่งผมแน่ใจว่ามันค่อนข้างจะจะดี
ขึ้นนะสถานการณ์เมื่อมีการผลิตที่เพียงพอนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กลับเรียนเพื่อทราบนะครับ

ถ้าวัคซีนปลอดภัยและมีประสิทธิภาพท่านจะฉีดวัคซีนหรือหรือไม่
ผลสำรวจในประชากร สิบเก้า ประเทศ
ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า จะฉีดวัคซีน
นะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เจ็ดสิบเอ็ด

ประเทศที่มีสัดส่วนผู้อยากฉีดวัคซีนสูงสุดคือประเทศจีน

นะครับ มาอันดับสุดท้าย มีผู้ประสงค์จะฉีดวัคซีนเพียง ห้าสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์

บราซิล อันดับสองแอฟริกาใต้ เกาหลีใต้ เม็กซิโกสหรัฐอเมริกา อินเดีย สเปน
นะครับ ถ้าห้าประเทศลังท้าย รัสเซีย โปแลนด์ ฝรั่งเศส ไนจีเรีย สวีเดน
เห็นว่าไทยอยู่อันดับห้าของโลกนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาในเชิงบวก
ที่บริษัทเขาแนะนำมานะครับในการใช้วัคซีนมันอยู่ในตรงนี้ทั้งหมด
ระดับการศึกษาทัศนคติ ประสบการณ์ของการฉีดวัคซีนว่าเจ็บมากหรือเจ็บน้อย
กลัวเข็มหรือไม่ต้องอีกพวกหนึ่ง
ลักษณะอาชีพการงานว่ามีความเสี่ยงหรือไม่มีโรคประจำตัวหรือไม่
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำมาสู่ในการพินาด้วย
เราต้องมองทั้งหลักการเหตุผลทั้งในประเทศต่างประเทศ
กฎหมายกระบวนการฟังประชาชนนะเราต้องฟังประชาชนไปด้วยนะครับ
สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่เป็นข้อยืนยันนะครับข้อยืนยัน
ว่าในเรื่องของการใช้หน้ากากเนี่ย
ถึงแม้ท่านจะบอกว่าเราก็ทำไมไม่ได้วัคซีนทั้งหมด
แล้วจะทำยังไงยังไงผมคิดว่า มีคำยืนยันอยู่แล้วนะครับ
จากต่างประเทศนะครับโดยเพราะยิ่งสถาบันหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาบอกมาแล้วว่า อะไรล่ะ
การใช้หน้ากากเนี่ยสามารถป้องกันอะไรได้เกินเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใส่ให้มันถูก ไม่ใช่ห้อยที่คอ
เปิดรูรั่วในจมูกนะใส่แว่นแล้วไม่ใช่ไอขึ้นมา ใส่ตา
ถ้าไม่รักตัวเองก็รักคนอื่นเขาด้วยใครที่ไม่ค่อยใส่อะ
ใส่ให้มันถูกต้องด้วย มีประสิทธิภาพในการป้องกันสูงถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
นะ วันนี้ต้องเอามาช่วยกันทั้งสองอย่างนะครับของ ซี ดี ซี
นะจะต้องไม่ให้อากาศเข้าทางข้างได้สวมให้ถูกวิธี
หากว่ามีรูรั่วเมื่อไหร่ก็ตาม ประสิทธิภาพจะลดลงไปเหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
นะก็กรุณาตรวจสอบการใส่หน้ากากให้ถูกต้องด้วยไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้า
หรือหน้ากากอนามัยนะครับอันนี้ต่างประเทศเขาวิจัยวิเคราะห์มาแล้ว
นะเราก็ควรจะต้องพึ่งพาหลายอย่างไปพร้อมกันนะครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะรอไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทุกคนต้อง น่าจะดีกับผมไปด้วย
ข่าวดีเรื่องไทยสามารถทดลองฉีดวัคซีนของไทยเองเฟสหนึ่งในมนุษย์ในมนุษย์ได้แล้ว
กรรมและมหาวิทยาลัยมหิดล จะมีการพัฒนาวัคซีนคู่ข
และวัคซีนที่ใช้โปรตีนเป็นฐานของคณะเพศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

วัคซีนนี้องค์การเพศรัชกรรมจะดำเนินการร่วมกับสถาบันวัคซีน
เป็นเทคโนโลยีวัคซีนเชื้อตาย

เพิ่มจำนวนในไข่ไก่ฟัก ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับ เทคโนโลยีเชื้อตายมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ผลข้างเคียงน้อย มีความเชื่อใจได้ เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตวัคซีนในโลกในโลกของเรามาหลายสิบปี
รวมทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย

อุณหภูมิตู้เย็นธรรมดา สองจุดแปด องศาเซลเซียส

ในการผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีที่ผ่านมานะครับ

และอาจจะเพิ่มถึง หกสิบ ล้านเข็มต่อปีได้ด้วย

เราสนับสนุนนะให้การหนุน

โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการวิจัยพัฒนาในประเทศไทยนะครับ

ได้นำไวรัสต้นกำเนิดที่ตัดแต่งพันธุกรรม

ซึ่งไม่ก่อให้เกิดโรคโควิดสิบเก้ามาทำให้มีหนามแหลม

หลังจากนั้นนำไวรัสดังกล่าวมาเพิ่มจำนวนในไข่ไก่ฟัก
ที่ศูนย์ผลิตวัคซีนที่จังหวัดสระบุรี

ก็จะนำมาให้ทำให้ไวรัสตายเพื่อใช้เป็นวัคซีนนะครับ

มันจะก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมาเยอะแยะนะ

เฟสหนึ่ง จำนวนสองร้อยสิบคน

เฟสสามต้องไปทำในประเทศที่มีการติดเชื้อเป็นจำนวนมาก
ในส่วนของก่อนจะถึงเฟสหนึ่งในมนุษย์นั้น
เราได้ส่งวัคซีนดังกล่าวไปทดสอบความปลอดภัยในหนูที่ประเทศอินเดีย
เป็นข่าวดีมากสำหรับประเทศไทยนะครับ

ไม่ว่าจะชิโนแวคแอสตราเซเนกา นะครับ
ของซีโนแวคนั้นเป็นเทคโนโลยีเชื้อตายนะครับ

นะครับ เราจะมีวัคซีน

ทั้งผลิตในโรงงานของเราที่มีอยู่

ที่มีสุขภาพที่ดีที่สุดอยู่แล้วในขณะนี้
แล้วเราจะได้เป็นแหล่งในการรักษาพยาบาลแหล่งในการมาเยี่ยมเยือนท่องเที่ยวพบปะ

สุขภาพเศรษฐกิจเศรษฐกิจบนกลางล่างเศรษฐกิจในประเทศนอกประเทศ
ผมเห็นนะตัวเลขมาพูดท่านก็ตีตรงนี้ตีตรงนั้นไปตรงนี้มา
ผมว่ามันมันก็เป็นการทำงานที่ยากพอสมควร
แต่เอาล่ะผมก็ฟังท่านก็ขอบคุณในคำแนะนำของท่านทุกคนนะครับ
จากนี้ไปผมขออนุญาตให้รองรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้ชี้แจงในรายละเอียดนะครับขอบคุณครับ